ก็ช่วงโควิดที่ผ่านมานะคะหลายคนก็ไปปลูกไม้ด่างเนาะ
ธุรกิจของเขาเราก็เลยจะไปอัปเดตกันค่ะว่า
มันคลายล็อกกันแล้วตอนนี้ยังปลูกอยู่หรือเปล่า
เจริญงอกงามทำกำไรกันบ้างไหมค่ะ
ไปดูคนแรกเลยค่ะพ่อกุ้งสุธิราชของเรานี่
อย่างที่ทราบนะคะแกทำเป็นแบบเพจเลยนะ
ไปเดินตลาดต้นไม้เห็นปุ๊บชอบ
ก็เลยเริ่มปลูกจากต้นไม้ใบเขียวทั่วไปนะคะ
มาเป็นมอนเซล่าคือมอนเซล่ามันจะมีความเป็นด่างอะเน
มันจะราคาเยอะอยู่นิดนึงค่ะ
มีแจกบ้างขายบ้างร้องรำทำเพลงคลาย
ความเหงาไปนะนะคุณผู้ชมช่วงนั้น
คือแม้ตอนนี้นะคะพี่กุ้งแกจะกลับมาทำงาน
ร้องเพลงลิกงลิเกแล้วไม่ทิ้งอาชีพนี้นะคะ

บอกเลยคุณผู้ชมรายได้ไม่เบาจริงค่ะ
มาต่ออีกคนนึงพี่ไผ่พงศธร

ปลูกแบบไม้ด่างเยอะมากนะคะ

โดยพี่ไผ่เปิดใจนะคะว่าได้สั่งซื้อกล้วยด่างแดงอินโด
ซึ่งเป็นพันธุ์กล้วยราคาดีเนี่ยเพื่อมาขยายพันธุ์จำหน่ายต่อค่ะ
ผ่านมา สองสาม เดือนคุณผู้ชม ถึงตอนนี้มาร้องพงร้องเพลงแล้วนะคะ

ก็บอกว่าขอรับจ๊อปนะคะเป็นพ่อค้ากล้วยดังอีกคนไปละกันค่ะ
ปิดท้ายน้องใหม่แซคชุมแพร
ตาแซคก็ช่วงนั้นแกได้ข่าวไงอุ้ยคนปลูกแล้วมันรวยกันจังเลย

เริ่มเสาะหาพงหาพันธุ์เพาะขยายไม้

ผ่านมาสามเดือนอัปเดตล่าสุดเป็นยังไง
ชุมแพรจะรวยหรือเปล่าน้องเราจะรวยไหม

ก็คือแบบเห็นเขาปลูกเขาเพาะ

ดูไหมว่าอาจจะอนาคตอาจจะขายได้
คือซื้อมาสี่สิบห้าสิบเมตรครับผม

ไม่เป็นไรนะคะก็ตั้งใจทำต่อไปนะคะพี่ให้กำลังใจแซคนะคะเพราะว่ากำลังสร้างบ้านอยู่
ใช่เขาอาจจะเหมาะกับงานในวงการบันเทิงมากกว่าก็ได้